มีคลิปออกมาให้เราได้อ่านได้ชมกันทุกวัน
ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำใจให้อภัยกัน
มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ต่างมากมาย

เขาขับรถเก๋งออกจากซอยข้ามถนนไป
แล้วมีรถมอเตอร์ไซค์ขับตามมา

โวยวายต่อว่าไม่รู้อะไรนะฮะ

ขอโทษเป็นสิบครั้งแล้วก็ตามคุณผู้ชม
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่ยอมหายหัวร้อน

ทีมข่าวก็สอบถามไปยังผู้หญิงซึ่งเป็นคน
ถ่ายคลิปไปโพสต์เอาไว้แล้วเธอก็นั่งอยู่ในรถ
ข้างแฟนเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย

ของวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ย

ข้ามฝั่งถนนไปแล้วก็จะไปร้านสะดวกซื้อ
ขณะกำลังเลี้ยวข้ามสะพาน

บึ้นใส่เนี่ยครับก็หันไปดู
นะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ในคลิปเนี่ยขี่มาประกบเรียกให้จอดพอจอดปุ๊บ
อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะฮะเกรี้ยวกราดนะฮะจะให้ลงไปเคลียร์ก็

ทืบกระจกกระโดดกระทืบรถอยู่อย่างนั้นโวยวายอ้างว่า
แฟนเธอขับรถไปปาดหน้าเขานะผู้ชายคนนั้น
จะเปิดประตูรถทำร้ายแฟนเขาด้วย
ก็ตัดสินใจบอกแฟนว่าไปเถอะไปเถอะ
แล้วก็ไปยังสนประชาชื่นไปแจ้งความ

สุดท้ายก็เลยต้องแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนั้น
หัวร้อนเกินไปนะครับ